วันนี้วันอังคารมีประชุมคอรมอนะฮะหลายคนตามข่าวตั้งแต่เช้า
อืมมีข่าวว่าคอรมอจะพิจารณาอนุมัติวันหยุดนะ
เป็นวันหยุดกรณีพิเศษหยุดยาวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ตกลงก็อนุมัติออกมาจริงๆนะฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็เตรียมตัวไปเที่ยวกันได้นะคะเที่ยวในประเทศ
ถูกต้องฮะสองช่วงช่วงละสี่วันนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ฮะพฤศจิกายนก่อนเลย
ปกติแล้วพฤศจิกายนไม่มีวันหยุดราชการเลยนะฮะ
มีแต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์คอรมออนุมัติเป็นวันหยุดพิเศษเลยนะครับ
สิบเก้า ยี่สิบนะฮะพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะฮะ
เสาร์อาทิตย์ได้อีกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเป็นสี่วันนะ
แต่เป็นวันอยู่ราชการนะไม่รู้ว่าเอกชนเขาจะว่าอย่างไร
ท่านต้องไปถามที่บริษัทท่านดูแล้วนะคะ
ว่าจะเอาตามที่ราชการเขาหยุดหรือไม่อย่างไร

พฤศจิกายนไม่มีวันหยุดราชการนะฮะอันนี้ให้หยุดพิเศษเลยนะครับ
หวังกระตุ้นเศรษฐกิจในการหยุดยาว หลังจากนั้น
ธันวาคมครับท่านผู้ชมครับธันวาคมเนี่ย
เราจะมีวันหยุดราชการอยู่สองวันปกติก็คือห้าธันวาคม
ปีนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับวันพ่อแห่งชาตินะฮะ
สิบธันวาคมวันพฤหัสสบดีวันรัฐธรรมนูญนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้โดยปกติ เสาร์ห้าธันวาคมต้องไปชดเชย

คอรมอให้มาชดเชยศุกร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมแทนนะครับ
เพราะฉะนั้นได้หยุดสี่วันพระหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ธันวาคม ค่ะ
นี่แล้วก็ รออีกอึดใจเดียวก็ไปหยุดปีใหม่
ใช่ค่ะก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดือนธันวาคม
ก็จะวันหยุดเยอะมากเลยนะ อ่าก็นี่แหละฮะ
วันหยุดยาวหวังกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ท่านผู้ชมก็วางแผนกันก็แล้วกันนะฮะ นะคะ